สวัสดีครับผมชื่อนายสนธยาโพดังเจดีครับ

อาชีพของผมคือขายไก่นี่ครับ
เป็นไก่สดครับแต่ไก่อย่างนี้เขาเรียกว่าไก่เหนียวครับ
ไก่เหนียวนี่คือเอาไปแกงไปต้มไปทอดไปนึ่งไปลาบได้เลยครับ
เป็นกับข้าวได้ดีมากครับตัวนี้ขายร้อยเดียวครับได้น้อยหน่อยแต่ก็ได้ลูกค้าครับ
ได้ใจลูกค้าครับผม ผมมีเพลงเก่งอยู่หนึ่งเพลงครับ คือเพลงไก่จ๋า
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ผมหวังว่าในโจทย์เพลงที่ผมไปแข่งขันนี้
คงจะต้องมีเพลงไก่จ๋าอยู่ด้วยนะครับ เพราะผมร้องได้ก็ไม่มากนะครับ
ผมอยากได้เงินนะครับ ไปปลดหนี้ครับ เพราะผมขายไก่ถูกทุกวันนี้ไม่ค่อยได้กำไรครับ
ผมจะสู้ครับ จะสู้เพื่อเพื่อไก่ตัวนี้ครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำไมขายถูกนักอะพี่พี่มาตัวละร้อยเอง

ยาวไหม เป็นไก่
จะเอาแบบสรุปสรุปนะจะเอาสรุป
หนูถามพี่ไปคำเดียวเลยทำไมขายร้อยหนึ่ง
คือเอาร้อยสรุปง่ายๆเลยร้อยเดียว

กองอาจจะไม่เข้ากัน เพราะไม่เข้ากันไม่ได้ไปโทษเขาเราโทษผมนี่
ค่ะ อ่าเพราะว่ากองจริงๆที่เล่นเนี่ยเขาจะเล่นกับกองรำมนา

เอาเอามาขนาดนี้แล้ว

เออ

เนี่ยผมผมผมถึงไม่อยากเล่นไงเพราะผมสีนี่จะเป็นอย่างนี้
อยู่ทุกที่ ไม่อยากเล่นนะ ไม่อยากเล่น
พี่ไม่ได้เล่นมานานเท่าไหร่แล้ว อะพี่พี่ เอาแค่นี้ พอเก็บเถอะพอ พอแล้วแค่นี้แหละ เอาแค่นี้ก่อน เราให้เขาร้องเพลงเลยดีกว่า

พอได้ปะปลายแต่จะให้จำหมดแต่ผมไม่จำหรอกแต่ว่าฟังผ่านผ่านหู
ลักษณะเป็นคนพูดเก่งเนี่ยน่าจะจำเพลงได้เยอะนะ

ถ้าได้หนึ่งล้านบาทคุณฟ้า
ยาวละทีนี้ ไปทำอะไรดีครับ

ห้าพันนี่ร้องเพลงที่หนึ่งได้แล้วหยุด

ไม่หยุดหรอกผมก็จะร้องเรื่อยไปแหละ

ผมบอกกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางโทรทัศน์ด้วย

รายการเนี่ยถ้าผมไม่ได้อะไรไปเนี่ย

ตอนนี้ค้างสองเดือนแล้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นมีเรื่องเดือดร้อนแบบนี้พี่ฟ้าใช้บทเพลงให้เป็นประโยชน์ใช้สติให้เป็นประโยชน์ใช้ ครับ ครับ
มาธิให้เป็นประโยชน์ทำให้ได้เยอะที่สุดวันนี้เป็นกำลังใจให้ นะคะ ครับ เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า

แน่นอน ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ศิลปินคนโปรด ร้องได้ เพลงโปรดของเราไหม ศิลปินคนโปรดไหม ร้องได้ไหม นะแล้วด้านล่างล่ะฮะ
ถ้าผมไม่ได้ให้ผมไหมล่ะ ฮะ รายการ
เราร้องได้ครับร้องได้แล้วเราให้ล้านถ้าร้องไม่ได้ไม่ให้ อ๋อครับอย่างนั้นจะ

พยายามทำครับ ถามถามสาวสวยที่มาใหม่ดีกว่า น้องเนส เห็นเพลง intro ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วดูจากบุค ครับ
ที่หนูมาเจอพี่ฟ้าครั้งแรกแบบเฮ้ยนั่นแน่หนูว่าเป็นไงเพลงนี้เขา

ถือไก่มาแล้วอะ ใช่ ไก่ไก่ เออถือไก่มาแล้วใช่ไหม เออไฟแนนซ์ก็ตามมาติด ๆยังไง หนูเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่า

เลยครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท ชอบ สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง มาครับ โชคดีค่ะพี่ปา ขอบคุณครับ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เมื่
คนร้องไห้แต่กลายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้ คือเสียงคนปวดรา
จึงร้องครวนหา
ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าโม
ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร
ฉะไหนจึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจ
อยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยามกายยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า
นอนน้องน้ำตาโยนา

แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือน
ลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานาน
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้

ได้เพลงที่อยากร้องจริงซะด้วย นะฮะเพลงนี้
เวลาไปร้องขายไก่ร้องเต็มเพลงอย่างนี้ไหม ร้องก็ถ้าไม่มีคนซื้อก็เต็ม
ร้องไปเรื่อย ร้องไปเรื่อยเข้าซอยเข้าอะไรเนี่ยผมจะวิ่งร้องผมมาตามหมู่บ้านเรื่อย
ถอยหลังข้างล่างเป็นไงครับคิดว่าคุณฟ้าเขาร้องได้ไหมเพลงนี้เป็นเพลงดังทีเดียว
ถูกค่ะ เพลงเก่งพี่ฟ้าเขาเลย ถ้าผิดนี่อายเลยนะเนี่ย ถูกนะ ใช่
มาถึงช่วงเวลาคับขันกันบ้าง ตอนนี้มาดูกันนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณฟ้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ มา
เอาละครับ
มาถึงวินาทีนี้แล้วนะครับผลการตัดสินออกมาแล้วนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ คุณฟ้า ร้อง
ได้
คุณฟ้าร้อง